วันนี้มีอัปเดตนะคะมีข่าวดีค่ะ
จากคุณอีฟพุทธธิดาลูกสาวของอาต้อยนั่นเองนะคะ
เปิดเผยอาการของอาต้อยให้ฟังบอกว่า
ผลข้างเคียงจากการทำคีโมตอนนี้เริ่มดีขึ้นแล้วค่ะ
หลังจากที่อาต้อยนะคะซึ่งป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย
ต้องเข้ารับการรักษาตัวด้วยคีโมบำบัดเป็นครั้งที่สองแล้วค่ะ
ปรากฏว่าในครั้งนี้มีผลข้างเคียงเยอะ
ต้องนอนรักษาตัวในโรงพยาบาลมาได้สองวันแล้วนะคะ
ล่าสุดบ่ายวานนี้ค่ะคุณอีฟพุทธธิดาลูกสาวนะคะ
ได้ให้สัมภาษณ์ผ่านวีดีโอคอลกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐค่ะ

อาการจากผลข้างเคียงของการทำคีโมนี่นะคะ
ที่ทั้งอ่อนเพลียอาเจียนแล้วก็ท้องเสียอย่างหนัก

ก็ต้องรอดูอาการอีกสักวันสองวันนะคะ
คุณหมอน่าจะอนุญาตให้กลับบ้านได้ค่ะ
ส่วนในเรื่องของการเฝ้าระวังเชื้อมะเร็งลุกลามไปที่อื่นนะคะ
คุณหมอยังเฝ้าระมัดระวังอยู่ในส่วนของต่อมหมวกไตเป็นหลักค่ะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงสัมภาษณ์คุณอีฟกันหน่อยค่ะ
ตั้งแต่ก่อนตั้งแต่ตอนที่หยุดให้ครั้งแรก
แล้วนะคะต้องให้ก็เพราะว่ามันมีตรงต่อมหมวกไตที่มันดูมีมีอัตราการเติบโต
ที่หมอไม่วางใจนะคะแต่ไม่ได้

สู้แต่มันก็นะในเวลาที่มันไม่สบายตัวมันก็ท้อเหมือนกันนะ
คือพ่อเขาก็แค่แบบมันมันคนที่เคยเป็นโรคนี้

จะเข้าใจว่ามันการต่อสู้กับยามันค่อนข้างหนัก
แต่อย่างน้อยวันนี้ก็ยังมีข่าวดียังพอยิ้มได้นะคะ
ก็เป็นกำลังใจกับคุณอีฟแล้วก็ครอบครัวด้วยค่ะ